เอาอย่างนี้ไปดูกันต่อเรื่องพิธีกรรมแปลกนะคะ
นั่นก็คือพิธีครอบครูที่วัดส้มเกลี้ยงค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนที่หลวงพ่อเนี่ยค่ะกำลังครอบเสียนปู่ลงไป

เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไปดูค่ะ
พระศาสนาลูกขอเชิญสรรเสริญและก็เชิญมาบรมครูจารย์ อย่าชายาย บรมครูละพ่อปู่จอมทองสิบนิ้วสนอง
ได้เหลื่อมใสเมื่อปู่สดับและเชิญประทับดังกาย
ลุงวอนไหว้วัดสาธุ
กลัวน่ากลัว ตื่นตาตื่นเต้นกันไปทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชม
นี่คือพิธีไหว้ครูค่ะ
เขาจัดที่วัดส้มเกลี้ยงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
จังหวะที่พระอาจารย์กำลังครอบเสียรพ่อปู่
และครูบาอาจารย์เข้าไปปุ๊บ
ลูกศิษย์แต่ละคนมีท่าทางแปลกแบบนี้เลย
นี่น่าจะเป็นเสียงพ่อแก่ก็เลยลักษณะท่าทางเหมือนคนแก่ไหม
อย่างนี้บางคนก็เหมือนแบบรือสีบ้าง
ท่าทางก็คล้ายแบบว่าเหมือนผู้สูงอายุหลังคล่อม
ดูกันไปหลายคนก็ตกอกตกใจบางคนไม่เคยเห็นนะ
ผู้ที่ทำพิธีนี้คือพระอาจารย์เบิร์ตนะคะ
ท่านบอกว่ามันก็เป็นพิธีที่จัดขึ้นตั้งแต่โบร่ำโบราณสืบทอดมาเป็นปัจจุบันนี่แหละ
อยากจะให้ลูกศิษย์ได้แสดงถึงความเคารพต่อครูบาอาจารย์
ซึ่งสิ่งสำคัญในการทำพิธีก็คือการครอบครูนี่แหละ
ศิษย์ลูกหาหลายคนก็คือเฝ้ารอที่จะมาทำพิธีนี้นะคะ
หลังจากที่ครอบครูไปแล้วค่ะ
พระอาจารย์บอกนะคะว่าสิ่งที่เป็นแบบนี้เกิดจากผลของการที่
ครูบาอาจารย์ผู้ประสาทวิชาต่างก็เลยแสดงอิทธิฤทธิ์ออกมา
เกิดขึ้นได้ตอนที่จิตเป็นปิติสุข
หรือว่ามีความปราบปลื้มใจหรือความอิ่มเอิบใจนั่นเอง
จึงทำให้มีลักษณะอากาศออกมาแบบนี้
ท่านก็อธิบายในเชิงของความเชื่อนะ
ก็เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมโบราณแล้วคุณผู้ชมไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
ใครไม่เคยเห็นก็ดูเอาไว้นะคะ
เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนจะได้สัมผัสใกล้ชิดถูกไหมคะ